ดูเรื่องนี้หน่อยนะคะมีอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนขออภัยเป็นอดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนที่ชนบุรีนะคะ
เป็นผู้หญิงอายุหกสิบเอ็ดปีครับสามีไปเจอเธอเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
สภาพคือถูกมีดปาดคอแล้วก็โดนแทงตามร่างกายเนี่ยหลายแผลสามีเสียใจมากนะคะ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

โดยสามีเป็นผู้พบศพภรรยาภายในห้องน้ำชั้นล่างของบ้าน
ก่อนจะเรียกญาติเข้ามาช่วยนำส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทัน
เพื่อนบ้านของผู้ตายเล่าว่าผู้ตายเป็นคนอัธยาศัยดีมีน้ำใจ
และอาศัยอยู่กับสามีสองคนรักใคร่กันดีไม่เคยมีปัญหา
ส่วนลูกชายทั้งสองมาหาบ้างบางครั้ง
ช่วงเกิดเหตุในบ้านเพื่อนบ้านไม่ได้ยินเสียงอะไร
แต่รู้ว่าผู้ตายเพิ่งกลับเข้าบ้านตอนสิบเอ็ดโมง
ช่วงหลังจากไปทำธุระที่โรงเรียนแล้วเงียบหายไป
ก่อนที่ราวสี่โมงครึ่งตอนเย็น
สามีของผู้ตายจะกลับมาพบภาพสลดหดหูใจ น้องเขาถ้าน้องเขาอยู่ตรงนี้เขาไม่เห็นช่วงระหว่างที่เขาอยู่ตรงนี้เขาไม่เห็น ช่วงระหว่างสองโมงครึ่งถึงสามโมงสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าซ้อเขาเข้าไปแล้วเขาไปเจอมันอยู่ในบ้านหรือเปล่า ถามตอนที่เกิดแล้วเขาว่าวันนี้อยู่บ้านทั้งวันหรือเปล่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยบอกไม่มีแกบอก
ได้ยินอะไรเลยเหรอตาเนียนบอกไม่มีไม่ได้ยินอะไรเลยอืมแกบอกจริงจริงอะบอกเออไม่ได้ยิน ด้านตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่
หลักฐานกล้องวงจรปิดและสอบปากคำพยานแวดล้อมอีกครั้ง
และมีเพื่อนบ้านหลายรายระบุว่าเห็นรถสามีของผู้ตาย

ปากซอยทางเข้าบ้านหยิบของบางอย่างจากในรถ

หลังจากนั้นได้ยินเสียงลักษณะคล้ายคนกัดฟันร้อง
แต่ไม่ชัดเจนว่าเป็นเสียงหญิงหรือชาย มีช่วงบ่ายสักสี่โมงกว่าได้ยินเสียง

ของหมู่บ้านที่บันทึกการเข้าออกของคนภายนอก

เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที

ขับเข้ามาในหมู่บ้านแต่ไม่ได้จอดหน้าบ้าน
ก่อนจะออกจากบ้านหลังดังกล่าวเพียงสามนาที

จนกระทั่ง สิบหกนาฬิกาสามสิบสามนาที
สามีของผู้ตายกลับเข้าบ้านอีกครั้ง

ถูกสอบเครียดนานกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงทั้งคืน
ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าว
พูดเพียงว่าเครียดผมไม่รู้
อันนี้คืองานศพอันนี้หนูแสดงความเสียใจด้วย ได้ได้ได้ ยังไม่รู้ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ ส่วนใหญ่มันมีปมปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ไม่ผมไม่รู้
ไม่ไม่ผมผมจะไปไม่ผมผมคุณไม่ถ่ายผมผมไม่ไปผมไม่เอาแล้ว คือคืออย่างนี้

เวลารวบรวมหลักฐานพร้อมระบุว่า

ทั้งปัญหาขัดแย้งส่วนตัวผลประโยชน์ชิงทรัพย์ชู้สาวและฆ่าตัวตาย
ส่วนรถฟอร์จูเนอร์ของสามีผู้ตายที่พบรอยคาบเลือด
ตำรวจอายัดไว้ตรวจสอบว่าจะมีความเชื่อมโยงต่อการตายหรือไม่
เพื่อปิดคดีนี้ให้เร็วที่สุด